ทีนี้พาไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ

เตือนภัยใครไปเที่ยวบางแสน

ฟังประโยคนี้นี่ถามเลยนะคะว่าเสียไหมเนี่ย
ภาพลักษณ์คนบางแสนแต่จริงคนบางแสนน่ารักมีอีกเยอะนะคะครับ
ก็จะมีแค่ส่วนน้อยมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูนะคะ
เดี๋ยวดูนะคะคือเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเป็นเก๋งนะคะ
ส่วนคู่กรณีเนี่ยเป็นกระบะกระบะไม่รู้โกรธอะไรเก๋งมา
คุณผู้ชมดูนะคะทั้งเนี่ยเห็นไหม ในเก๋งมีสามีภรรยา
ผู้ชายเป็นคนขับผู้หญิงนั่งข้างแล้วผู้ชายบอกว่ามันเกิดอาการแปลกแล้ว
ก็เลยให้ผู้หญิงเนี่ยเอามือถือมาถ่ายคลิปคุณผู้ชมดูกระบะคันหลังนะคะ
สีขาวคันนั้นนะคะ ขับจี้ท้ายมา แล้วไม่พอนะคะ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งจังหวะแซงเนี่ย พี่คนขับรถเก๋งบอก
ผมก็ปล่อยเขาแซงไปไม่ยอมแซงขับขึ้นมาเหมือนลักษณะคือจะมาประกบ
อะค่ะ แล้วเนี่ยแล้วยังไงต่อเดี๋ยวสักพักหนึ่งรถกระจกคุณผู้ชมดู
จอดจะเคลียร์ แล้วสักพักคุณผู้ชมเก๋งอะ อ๋อ
ก็พยายามชะลอรถของตัวเองเพื่อให้กระบะเนี่ยขึ้นนำไปก่อน
เหมือนลักษณะเบรกจะให้ชน
นี่เขาเปิดไฟกระพริบด้วยนะ อ่าใช่ลักษณะของรถกระบะเนี่ย
คือเหมือนจะใช้ท้ายเนี่ยตบเก๋งนะคะ ถามว่าเรื่องจบยังไง
อืมเล่าต่อแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พี่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเอามาเอาไปให้เพจ
เห็นไหมเตือนภัยนะครับใครจะไปเที่ยวบางแสน
ระวังเจอบุคคลหรือเจ้าถิ่นแบบนี้

อะเรื่องราวถ้าเกิดว่าอ่านตามแคปชั่นเนี่ยนะคะ
ก็พอจะเห็นภาพส่วนหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าผมไม่ได้มีปัญหากับรถคันดังกล่าวมาก่อนนะ
หมายถึงว่ารถเก๋งเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับรถกระบะนะ
ผมขับมาตามทางความเร็วที่ใช้ก็ไม่น่าจะรบกวนต่อผู้
ใช้รถใช้ถนนร่วมกันแน่นอน
แต่รถคันในคลิปเนี่ยขับมาจี้ตูดผมเป็นระยะทางชั่วครู่
แล้วก็แซงแต่ไม่แซงอย่างเดียว
พยายามปาดพยายามที่จะใช้ท้ายตบผมด้วย
จังหวะนั้นผมตกใจก็เลยลดความเร็วลง
เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายแต่ไม่จบแค่นั้น
ชายในรถกระบะคันดังกล่าวเปิดกระจกเรียกให้ผมพูดคุยด้วย
พอผมลดกระจกจะคุยด้วยด่าเลยค่ะ
ด่ากราดด่าทอโวยวายใช้คำหยาบคายท้าตีท้าต่อย
ผมก็เลยปิดกระจกคิดว่าน่าจะจบเรื่องได้แล้ว
แต่มันไม่จบอีกค่ะนี่คุณผู้ชมดูนะคะ
ตอนลงสะพานชายในรถกระบะยังไม่หยุด
ผมอยากจบเรื่องก็เลยเปิดกระจกแล้วก็ขอโทษไป
ขอโทษแล้วพี่เบิร์ตเดาดอมเดาว่าจบไหม
ได้ต้องจบสิ ขอโทษแล้ว ต้องจบแล้ว อ้าว ไม่จบ
รถกระบะคันนั้นค่ะขับตามไปจนถึงหาดบางแสน โอ้โห
ตามไปถึงบางแสนลงมาเคาะกระจกรถ

ด่าทอด้วยคำหยาบคายต่างนานา

ทีนี้เอาถามเจ้าตัวเองเลยดีกว่า
คนขับรถเก่งคันนี้ชื่อว่าคุณเอ็มค่ะ

คุณเอ็มเล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดสักประมาณสองทุ่ม
วันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานพอดีเลย ช่วง
เขากับภรรยาขับรถมุ่งหน้าไปหาดบางแสน
ก่อนจะเข้าถนนข้าวหลามระหว่างทางเนี่ย

ใครที่เป็นเจ้าถิ่นหรือว่าใช้รถใช้ถนนแถวนั้นจะรู้
คอขวดโดนบีบอะ

จังหวะคอขวดนี่แหละจังหวะนั้นมีรถกระบะสีขาวพยายามขับรถไล่จี้ท้ายผมมา
แล้วก็ยั่วยุต่างนานาตามคลิปเลยครับ

ระยะทางในการยั่วยู้เนี่ยสักประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร
ผมพยายามที่จะให้มันจบเรื่องขอโทษไปแล้วสองครั้ง
ทั้งที่มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็ยังไม่จบ
จนกระทั่งรถไปจอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่บริเวณหาดบางแสน
ชายคนขับรถกระบะก็ลงมาแล้วก็เคาะกระจกรถผมโวยวาย
ทีนี้ผมก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยขับรถไปแจ้งความที่
สพแสนศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อยากให้ตามรถกระบะมาพูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้น
ส่วนหนึ่งอยากนำคลิปนี้มาเตือนภัยให้กับคนที่ไปเที่ยวบางแสน
ระวังด้วยว่าจะเจอเจ้าถิ่นแบบนี้ เขาบอกแบบนี้นะครับ